ต่อกันที่กรณีของเจ้าหมิวนะคะพรปวีช่อชูวงศ์ที่ยื่นต่อศาลปกครอง
เพื่อขอออกจากการเป็นนักกีฬาแบตมินตันของสมาคมกีฬาแบตมินตันค่ะ
หมิวพรปวีช่อชูวงนะคะนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือยี่สิบเอ็ดของโลก
แสดงความประสงค์ที่จะออกจากการเป็นนักแบดมินตันสังกัดของสมาคมแบดมินตัน
ก็ได้นำเรื่องไปยื่นฟ้องต่อสารปกครองนะคะเพื่อขอให้ศาลคุ้มครอง
ไม่ให้ทางสมาคมงดส่งหมิวลงแข่งขัน
แล้วก็ขอให้ยกเลิกคำสั่งของสมาคมที่มีสั่งให้การสอบสวนหาข้อเท็จจริง
แต่ว่าสารปกครองพิจารณาแล้วนะคะไม่ออกคำสั่งคุ้มครองให้ค่ะ
ซึ่งทางประเด็นนี้เองนะคะสมาคมแบตมินตันก็ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง
พรปวียังมีสัญญากับทางสโมคมอยู่ค่ะ
เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีการยกเลิกสัญญานะคะ
รวมถึงที่ผ่านมาพรปวีเองได้ทำผิดกฎเรื่องสิทธิประโยชน์
ตราสินค้าอื่นที่ไม่ใช่สปอนเซอร์ของสมาคม
ซึ่งทางสมาคมมีข้อกำหนดเงื่อนไขไว้สองข้อด้วยกัน ก็คือข้อหนึ่งถ้าหากว่ากลับมาฝึกซ้อมเป็นนักกีฬาสังกัดของสมาคมเหมือนเดิมนะคะทางสมา
จะลงโทษตามระเบียบก็คืองดส่งแข่งขันรายการต่างๆหนึ่งเดือนด้วยกัน
หรือว่าข้อสองถ้าหากว่าตัดสินใจจะยกเลิกสัญญากับทางสมาคม
จะต้องเซ็นหนังสือยอมชดใช้ค่าเสียหายจากกรณีที่ละเมิดลิขสิทธิ์ประโยชน์ของสมาคมค่ะ
ทางพรปวีค่ะก็ได้โพสต์หลักฐานเพิ่มเติมลงบนโลกโซเชียลนะคะ
หลังจากที่ยื่นเรื่องต่อสารทำให้สมาคมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เพราะว่าควรจะให้เป็นการชี้แจงต่อสารนะคะ
ดังนั้นทางสมาคมจึงต้องชี้แจงความถูกต้องให้สังคมได้รับทราบเหมือนกันค่ะ
ซึ่งคุณหญิงปัธมาลีสวัตกูลนายกสมาคมก็บอกนะคะว่า
กรณีนี้ยืนยันว่าสมาคมทำถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาลและไม่เคยกลั่นแกล้งนักกีฬาค่ะ
แต่ว่านักกีฬาทุกคนก็ต้องมีสัญญาที่ต้องปฏิบัติตามเหมือนกัน
ส่วนประเด็นอื่นสมาคมไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดในบางเรื่อง
เพราะว่าอยู่ในกระบวนการของชั้นศาลค่ะ
สำหรับเรื่องนี้กราบขอพี่สื่อมวลชนทุกท่าน อ่านจากข้อความที่ สมาคม ได้เขียนความจริงทั้งหมดใน เว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก สมาคมค่ะ ค่ะ
สมาคมบริหารจัดการทุกอย่างด้วยธรรมาภิบาลค่ะ รักนักกีฬาทุกคนค่ะ
ปฏิบัติอย่างถูกต้องเท่าเทียมเคร่งครัดตามกฎระเบียบข้อบังคับและหลักธรรมาภิบาลทุกประการค่ะ